ทุกวันนี้ยังคงเห็นหลายคนบ่นอยู่ตามหน้าฟีดเฟซบุ๊กนะ
หรือว่าในคอมเมนต์ต่างว่าโอ้โหหน้ากากอนามัยหายากเหลือเกิน

ไม่รู้จะไปหาที่ไหนบางทีร้านขายยาก็หมดซื้อไม่ได้ตามห้างก็ไม่มีนะคะ
แต่ปัญหานี้ไม่เกิดขึ้นกับชุมชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีตู้อัตโนมัติเอาไว้ขายหน้ากากอนามัยตั้งไว้แบบนี้เลย
ตู้เครื่องนี้ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าตลาดสอเสริมสุขในซอยวโรชานะคะตำบลบางเพรียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
มีบริษัทเอกชนเขาเอามาตั้งไว้ค่ะบริการพนักงานและชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในชุมชน
รวมถึงคนที่มาซื้อของในตลาดด้วยเห็นว่าเอามาตั้งไว้ตั้งแต่สิบเก้าเมษายนแล้วนะคะ
จากการตรวจสอบเครื่องนี้ทำงานเหมือนกับเครื่องขายเครื่องดื่มแบบอัตโนมัติทั่วไปเลยค่ะ
ข้างในเนี่ยเป็นหน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้งความหนาสามชั้น
แล้วก็เสียบธนบัตรชำระเงินได้เลยหน้ากากอนามัยก็จะตกลงมาที่ช่องรับสินค้าค่ะ
นางสาวจิตราเทศคำจรวัย สามสิบสาม ปี ชาวบ้านที่กดซื้อหน้ากากอนามัยที่ตู้นี้ก็บอกว่า
เธอเนี่ยหาซื้อหน้ากากอนามัยยากมากพอรู้ว่ามีเครื่องขายหน้ากากอนามัยอัตโนมัติตั้งอยู่ที่ตลาดแห่งนี้
ก็เลยลองแวะมาใช้บริการดู ส่วนกรรมการผู้จัดการของบริษัทที่เขานำมาวางนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็อยู่ในพื้นที่ตะบนบางเพลียง
นำตู้จำหน่ายหน้ากากอนามัยอัตโนมัติมาติดตั้งบอกว่าบริษัทเห็นพนักงานหาซื้อหน้ากากอนามัยได้ยากมาก
แล้วก็มีราคาแพงก็เลยสั่งหน้ากากอนามัยและเครื่องจำหน่ายอัตโนมัติมาจากจีนนะครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพนักงานและชาวบ้านในชุมชนถือว่าเป็นการแบ่งเบาความเดือดร้อนในสถานการณ์ปัจจุบัน
เครื่องจำหน่ายหน้ากากอนามัยอัตโนมัติเครื่องนี้ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานและได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับ
ตั้งแต่ติดตั้งมาก็มีชาวบ้านที่มาใช้กันเป็นจำนวนมากนะฮะแล้วก็บอกต่อกันไปด้วยนะครับ
ในช่วงนี้ที่ใครหาไม่ได้แถวนั้นเขาก็มากดจากตรงนี้
ก็จะเป็นหน้ากากอนามัยคนละอย่างแบบที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาควบคุมราคาอันนั้นจะเป็นอีกชนิดหนึ่ง
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทางตู้ทางเอกชนเขาจะแบบไหนมาตั้งเอามาจำหน่ายนะครับ ค่ะ